แมทธิวดีใจค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับประชาชนและเพจออนไลน์ต่างๆ
และคอมเมนต์เพจออนไลน์ต่างๆ ทุกคนให้กำลังใจ

แต่ก็อย่างที่บอกก็คือยังไม่ได้มี plan
ไม่มี plan เลยค่ะ เป็นเพียงแค่คำสัญญาเขาให้เกียรติเรา
จริงภาพในฝันของเรากับความเป็นเจ้าสาวเราเรามองไว้ไงบ้างครับ
ปูยังไม่มีภาพในฝันเลยพี่เอาตรงๆป้าคือสำหรับผู้หญิงบางคน
นั่นคือความฝันของเขาแต่ ยังไม่ได้อยู่ในยังไม่
เราไม่มี moment อยากจะแต่งบ้างเลยเหรอ มีสิคะไม่งั้นก็ค

ใช่ มีแน่นอนค่ะแต่ว่าอย่างที่บอก
ปูเป็นคนที่วางแผนชีวิตเป็นขั้นตอน step step step
Step นี้ยังอยู่ในขั้นตอนหมั้น step ต่อไปยังไม่ถึ
ไม่ได้มีการแบบวางแผนว่าจะไปดูลงดูฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยยัง ยังเลย

ตอนนี้ลุยงานอีกนานลุยงานไปมาอีกสองสามปีเลยค่ะ
ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันว่าปูจะอยากจะทำอะไร

แล้วจะแบ่งเวลาระหว่างอเมริกากับเมืองไ
เรื่องการแต่งงานคือพักไปเลยสองสามปี ไม่
พักแต่เป็นการวางแผนมากกว่า
เพราะว่าจริงแล้วเรื่องมั่นคุณแมทก็วางแผน

อันนั้นก็คือ step แรก

ปูเป็นพวกไม่ชอบพูดก่อนทำอะเนาะ
พวกพี่ก็จะรู้ในวันที่ใกล้จะทำแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ถูกตีตาจองแล้ว

ปูก็เป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว

ไปกินข้าวกับคู่ก็อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย

วันนี้ไม่ค่อยไม่ได้เห็นภาพของเซ็กซี่เลยอะ

แต่ว่าถ้าเป็นถ่ายแบบหนังสือผู้ชายอะไร

อะ อืมอันนี้คือมีติดต่อมาแต่เรา ปฏิเสธ มี ตลอดแต่ปฏิเสธ

ตั้งนานแล้วรู้สึกว่าไม่อยากคือ

ไม่เกี่ยวรู้สึกว่าห่วงร่างกายตัวเอง

ถ่ายโฆษณาถ่ายหนังถ่ายละ

รู้สึกว่าเต็มที่ตรงนั้นไปแล้วที่ผ่านมา จ
จริง เอาจริงป้าบางคนอาจจะไม่รู้
ผู้หญิงเวลาเราเราโชว์มาแล้วอะ
ตอนนี้เราเราออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเองดูแล้วพี่

วันๆอย่างเงี้ยเออ จริงๆแล้วก่อนหน้าที่ความโด่งดัง
กระแสความโด่งดังของมาจากความเซ็กซี่เป็นส่วนใหญ่
ลดลงเหมือนกระแสเราจะลดลดลงมาด้วยนะครู ไม่นะโฟ
ได้บอกว่าความเซ็กซี่ไม่ได้อยู่ที่การแต่งกาย

ญาพี่ ขออนุญาตถามเลยคือแขวนเป้าเลยคือ
ปล่อยให้รุ่นน้องรุ่นใหม่ๆแจ้งเกิดไปเลยความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย

จริงๆจริงๆจะเห็นปูไปรยาแบบส่งท้ายไหมคะ
ก่อนที่จะแบบอะไม่ ใจ ไม่ถ่าย ไม่

ล่าสุดไปเชียงใหม่ก็ถ่ายชุดว่ายน้ำลงนะ

แต่ถ่ายแบบก็เซ็กซี่เห็นเดี๋ยวรอเห็นคัด
ว่าจริงๆมันหมดยุคถ่ายแบบเซ็กซี่แล้วว่าพี่
ยุคนี้คือยุคผู้หญิงที่มีแบบ
มีเอกลักษณ์เป็นตัวตนที่ชัดเจน
คือปูเองก็รู้ตัวจากการที่
พอเราหยุดถ่ายเซ็กซี่ปุ๊บโฆษณาเราเยอะ

อันนั้นไม่ใช่วิธีที่จะน่าจะเพิ่มรายได้ให้เราได้

ก็เลยมองว่าพักกับการถ่ายเซ็กซี่
กับงานเกี่ยวข้องกับงานยูนิเซฟที่เราทำอยู่ด้วยไหมมันจะอาจจะต้องลด มันไม่
เกี่ยวสิคะ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ จำเป็นคือ

เราก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาในการแต่งตัวเรา

คุณแมทมีส่วนไหมคะ เขาก

เขารู้อะตัวปูเองก็ รู้ว่า มัน

พูดตรงถ่ายเล่นเองลง ไอ จี โอเค

ก็ให้ดูเอาเองเนาะเวลาเจอตัวจริง เอออย่างตอนนี้คือคุณแมทยังมีไปไปกลับกลับหรือจะมีย้ายมาทำงานที่ไทย

แต่เขาไปไปมาค่ะเพราะเขาก็ทำหนังที่ต่างประเทศเหมือนกัน

แล้วก็ไปคานต่อ
ต่อจากคานก็กลับมาเมืองไทยห้าวัน

ทุกครั้งที่กลับไทยคือกลับมาถ่ายโฆษณา

แล้วก็หลังจากนั้นก็บินกลับไปเรียนการแสดงยาวที่นู่น

อันนี้ปูไม่มีวันพูดจนกว่าวันที่มันเกิดพี่

เพราะปูเชื่อในเคล็ดอะคนที่พูดเยอะก็จะไม่ถึงอะ

อยู่แล้ว แต่วันนั้นก็คงไม่จัดแถลงข่าวอะไรก็ให้เห็นในไอจีเอา

เกิดอะไรขึ้นครับปูครับ
นั่นปูไว้ที่ทนายชี้แจงเองดีกว่า
เพราะตัวปูเองไม่พูดต่อแต่ปูรู้สึกว่า

แล้วก็พอทำงาน

เป็นวิธีทำเงินได้ง่าย

หุ้นส่วนบริษัทเขาเขาเรียกว่า
ใช้ชื่อเสียงเราเพื่อที่จะ

แล้วก็ดึงยอดขาย แต่พอ
เห็นข่าวหลาย ๆ รอบที่ออกมา

คือตัวแทนจำหน่าย ซึ่งปูก็ไม่ค่อยได้

แต่เดี๋ยวไว้ทางทนายความเป็นฝ่ายพูดดีกว่า
แล้วตัวปูเองอยากจะไม่อยากพูด เหมือนตอนนี้แสดงว่าเป็นเรื่องของกฎหม
ปูว่าจริงแล้วมันในใจปูนะ

แต่เดี๋ยวรายละเอียดและการชี้แจงเดี๋ยวปล่อยให้ทนายเป็นคนพูด
เพราะว่ามันผ่านไปแล้วว่าสำหรับปู
แต่ว่าพี่ปูทำตามสัญญาทุกอย่างในตอนที่ในตอนนั้นที่เราเซ็นสัญญา
ตรงป่ะพี่ทุกครั้งที่เกิดเรื่องคนเดียวที่ออกมาพูดคือปูไปรยานะ
ทุกครั้งที่เพจน่าจะเพจดอกจิกใช่ไหมคะที่ลง
ปูเองก็เป็นคนที่ออกมาพูดทั้งๆที่ต้องการให้คนคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเองออกมาพูด อ๋อแสดงว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องตอนนั้นที่เรื่องธุรกิจอาหารเสริม หลายๆเรื่องเลยแล้วรู้สึกรู้สึก
เออ ไม่ชอบไม่ชอบพูดอะไรไม่ดีออกสื่อ
ไม่ใช่คนมุมมองเนี้ยเลยบอกว่าเอาจริงๆว่าพี่อโหสิกรรมแล้วปล่อยให้
แต่ว่าในใจปูรู้สึก อะไรที่ได้มาง่ายได้มาเร็ว ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดี
จริงๆแล้วมันเป็นเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ต้นนะมันเป็นธุรกิจที่ จริง

อันนี้ปูเป็นเรื่องของการหมดสัญญาแล้วปูไม่ทำต่อหรือว่าปูแบบ
ขอยุติบทบาทในตรงนี้
ที่บอกทุกทุกสัญญาที่ปูทำ

แต่ปูไม่สามารถพูด เกี่ยวกับบริษัทนี้ได้แล้ว

คะกว่าจะแบบไกล่เกลี่ย

เลยปูขออนุญาตไม่ใช้ชื่อปู

มาเป็นส่วนร่วมในการทำร้ายเขา

เจรจาทำการข้อตกลงกันด้วยดีไหมคะ

อืม เรียกว่าผิดใจกัน
พี่ธุรกิจมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดใจเลย

ว่าเราจะทำธุรกิจร่วมกัน

เลยบอกว่าเวลาคนเขียนข่าว

แต่ปูกล้าพูดเลยนะว่าอยู่มาสิบห้าปี

เองได้บทเรียนอะไรบ้างจากการทำธุรกิจนี้

ปูไม่ชอบใช้พื้นที่สื่อของปู

แล้วปูก็เชื่อว่าทุกคนมีเหตุและผลของเขา
เลยไม่รู้จะไม่รู้จะออกความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเขาดี

ปูบอกเลยว่าทุกวันนี้แค่อยู่ในวงการทำงานทุกวัน
ปูเจอปัญหาที่ต้องแก้ไขเยอะมาก
เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กมากอะอืม แต่ว่าถ้าเกิดคดีเป็นยังไงก็เดี๋ยวพี่ปูมาอัปเดตอีกทีนึง โอ้ยเฉย
เฉยๆค่ะกระบวนการทางกฎหมายนะ

เราปูไม่ใช่กระต่ายตื่นตูมอยู่แล้ว
ถ้ามีเรื่องที่น่าตกใจจริงถึงจะพูด
แต่อย่างที่บอกบางเรื่องเอาไว้ให้เป็นเรื่องของนักกฎหมาย
แต่ว่าเราในฐานะดาราอยู่ที่สาธารณชน
ปูเห็นข่าวที่บริษัทเขาเจอค่อนข้างเยอะแล้ว